ระมัดระวังตัวและระแวดระวังภัยกันให้ดี
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ขโมยขจนมันเยอะอย่างที่บอกเนาะ

ล่าสุดโจรไม่ได้เข้าบ้านแล้วนะคะ

ไปขโมยของนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตดูนะชายสูงวัยคนนี้ เดินเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเห็นไหม คนนี้เหรอ เป็นอะไร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดสุราธานีนะคะ
ชายคนนี้อายุดูอายุอนามประมาณหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วเนาะผมขาวแล้วนะคะ
ก็กำลังเดินไปเดินมาดูเผินเหมือนกับคนที่จะมาใช้บริการในโรงพยาบาลทั่วไป
ล้วงกระเป๋ามองซ้ายมองขวาแต่มันไม่ใช่แบบที่เราคิดนะคุณผู้ชม
ชายสูงวัยคนนี้ด้อมมองก้มเงยเนี่ย คือขโมยค่ะ

เราไม่ได้กล่าวหานะคุณผู้ชมเพราะว่าเราดูจากภาพกล้องวงจรปิดแล้ว
ท่าทางเขาเหมือนกับมาใช้บริการหรือมาเยี่ยมญาติคุณเห็นไหม
มาส่องดูดูเดินเดินวนเวียนอยู่บริเวณตรงนี้คือหน้าห้องไอซียู
แล้วอยู่ดีลุงคนนี้แกก็แวบหนีแวบ แวบก้มไปป๊าบ เฮ้ย
ดึงอะไรบางอย่างขึ้นมา จากญาติผู้ป่วยที่เขานอนหลับพักผ่อนกันอยู่
นานนานเอาล้วงใส่กระเป๋าเลยเก็บเรียบร้อย
ผู้เสียหายนะคะชื่อว่าคุณพี่ชรินทิพย์
ผู้เสียหายเล่าให้เราฟังบอกว่า
ขณะที่เขามาเฝ้าไข้น้องชาย
คือด้วยความที่ว่าอ่อนเพลียเนอะเหนื่อยด้วยนะคะก็เลยปู
ก็คือเหมือนเหนื่อยเพลียล้าแล้วก็
แอบงีบหลับไปก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณพี่ท่านนี้เขาชาร์จโทรศัพท์มือถือเอาไว้
แล้วก็วางไว้ใต้หมอนคือแถวหัวแถวหัวแถวศีรษะนี่แหละ
พอตื่นมาปั๊บปรากฏว่าอ้าว โทรศัพท์มือถือฉันหายไป
ก็เลยรีบไปแจ้งรอปภนะคะเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดเลย
แล้วก็ไล่เลียงดูกล้องวงจรปิดมาแบบนี้จนมาเห็นแล้วก็ถึงบางอ้อว่า
โอ๊ย โทรศัพท์เนี่ยถูกลุงคนนี้ขโมยไปนั่นเอง
แล้วก็ยังมารู้ตอนหลังอีกด้วยว่ามีผู้เสียหายเหมือนกันที่โดนแบบนี้
รายก็เลยมีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้ด้วยนะคะ
เพื่อที่จะจับคนร้ายต่อไปคุณลุงอยู่ในโรงพยาบาลดีไม่ชอบ
อยากไปอยู่ในคุก เอ้ อไปขโมยของเขาเนาะ อายุแกก็มากแล้วจริงๆแกน่าจะเกษียณได้แล้วนะ โอ
นั่นน่ะสิ นะเห็นแบบนี้แล้วมันเศร้าใจจริงๆนะคือแบบ ควรจะเข้าวัดเข้าวาแล้วไว้แบบนี้ อืม เนี่ย
แบบผู้สูงวัยผู้สูงอายุแล้วทำไมยังมาทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่เห็นไหม
แล้วเนี่ยกล้องวงจรปิดจับได้แบบเห็นหน้าเห็นตาเห็นวิธีการหมดเลย
เพราะฉะนั้นคุณลุง วันหลังเข้าวัดทำบุญแทนเนอะ
เอาล่ะฝากคุณตำรวจจับให้ได้แล้วกันนะครับ